และในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปลำดับดูเหตุการณ์ความขัดแย้งภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญตลอด สาม ปีที่ผ่านมาว่าชนวนเหตุเกิดจากอะไรและมีปัญหาเรื่องใดบ้างนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณดิตรดาวิชัยดิตค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยฝ่ายบริหาร
มติที่ประชุมได้อนุมัติให้ดำเนินโครงการเป็นเงิน สิบห้า ล้านบาท
กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยรายงานผลการดำเนินงานโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลอง
แต่มีประเด็นที่ไม่เป็นไปตามมติสภามหาวิทยาลัยหลายประการเช่น
และค่าส่วนที่เกินทุนอีกกว่า สี่ล้านสามแสนบาท รวมทั้งสิ้นกว่า เก้าสิบสี่ ล้านบาท
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภามหาวิทยาลัยมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลอง
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกสภามหาวิทยาลัยลงนามในหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายพิชัยชุนหวชิน ประธานคณะกรรมการตรวจสอบรายงานผลดังนี้
เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชุมสภาเสนอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอธิการบดีตามกฎหมาย และข้อบังคับของมหาวิทยาลัย
ด้วยข้อกล่าวหา สาม ประการ คือ
การบริหารจัดการที่ไม่ปฏิบัติตามมติสภามหาวิทยาลัย กรณีโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลองเสมือนจริง
การเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่มีผลต่อการทำงบดุลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอธิการบดี
พักการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดีเป็นการชั่วคราว
แต่งตั้งนายสุธิพรปฐุมเทวาภิบาลเป็นรักษาการอธิการบดี
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภามหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งนายสุทธิพรปทุมเทวาภิบาล เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
แต่ยังไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสุทธิพรพยายามเข้าไปในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตหัวหมาก
ธันวาคมฝ่ายตรงข้ามรวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเพื่อขัดขวางไม่ให้นายสุทธิพรเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสุทธิพรว่าที่อธิการบดีคนใหม่ พยายามตัดโซ่คล้องประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหัวหมาก
แต่ถูกขัดขวางทำให้เหตุการณ์เริ่มตึงเครียดจนตำรวจต้องเข้ามาเจรจา
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ เปิดประชุมนัดพิเศษเพื่อหย่าศึกมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ได้ข้อสรุปสองแนวทางคือ
เจรจากลายเกลี่ยทั้งสองฝ่ายให้ปรองดองกัน
ใช้อำนาจตามพรบสถาบันอุดมศึกษาเอกชนพุทธศักราช สองพัน
สั่งให้สถาบันอุดมศึกษาอยู่ในการควบคุมของสกอ.
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เรียกประชุมกรรมการสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเพื่อไกล่เกลี่ย
ใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงไม่สำเร็จจึงให้เวลาอีก เจ็ด วันเพื่อไกล่เกลี่ย
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสุทธิพรยืนยันให้มูลนิธิคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย
เสนอรายชื่อกรรมการสภาฝั่งละห้าคน และมาจากกระทรวงศึกษาธิการอีกสามคน
ฝ่ายภรดาบัญชายังยึดข้อเสนอให้กรรมการสภามหาวิทยาลัยลาออก
และให้มูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัดการต่อไป
สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ภราดาสุรสิทธิ์สุขชัย ประธานมูลนิธิคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย
ออกแถลงการให้กรรมการทุกคนแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
และไม่เจรจาในวันที่ สิบสี่ มกราคม
พร้อมรับหากกระทรวงศึกษาธิการจะใช้มาตรา แปดสิบหก
สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ประชุมคณะกรรมการการอุดมศึกษา
สรุปใช้มาตรา แปดสิบหก อนุสี่
จะตั้งคณะทำงานเข้าบริหารงานในสัปดาห์หน้า
คาดจะใช้เวลาแก้ปัญหานาน สาม เดือน